ไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำนะคะ
แม่เนี่ยไปร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าลูกชายของเธออายุสิบห้าปี
นั่งเล่นมือถืออยู่ดีดีถูกคนที่ไม่รู้จักกันเนี่ยนะคะ
เอาก้อนหินฟาดตาอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
ที่เราเห็นสภาพแบบนี้เนี่ยก็คือการได้รับบาดเจ็บเนี่ย
แล้วก็เย็บไปห้าเข็ม ตาดำเป็นรู จอประสาทตาฉีกขาดนะคะ
ถูกเอาก้อนหินเนี่ยฟาดไปที่เบ้าตาเนี่ยค่ะตอนประมาณสองทุ่ม
วันที่สิบเจ็ดตุลาคมคนที่ทำกับคนที่โดนเนี่ย
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยค่ะนะคะลูกชายของเธออายุสิบห้าปี
แล้วผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยคดีก็ยังไม่คืบหน้า
คู่กรณีก็ไม่จ่ายเงินค่าเยียวยาให้แค่เงินค่าเดินทางไปโรงพยาบาล

ตอนนี้เองเธอต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปเป็นจำนวนมาก
ก็อยากติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะผู้บาดเจ็บคือนายเฉลิมพลเนี่ยบอกว่าวันนั้นเนี่ย
เดี่ยวเพื่อนรุ่นพี่ของเขานะคะรู้จักกันทางเฟซบุ๊กได้สามเดือน
ก็ส่งข้อความมาชวนบอกไปเล่นด้วยกันที่สนามกีฬาหน้าเทศบาลตะบนพุทธไทยสงฆ์ไหม
ก็เลยขี่รถไปรับในฟิล์มนะคะอายุสิบเจ็ดปีเพื่อนรุ่นพี่อีกคนนึงไปด้วย
ไปถึงเนี่ยก็มีนายเดี่ยวนายเปปซี่แล้วก็นายฟิล์มแล้วก็ตัวเขาก็มีกันสี่คนก็อยู่ด้วยกัน
แล้วนายสุดเขตเนี่ยซึ่งรู้จักกับนายเดี่ยวแต่เขาไม่รู้จักนะคะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มามาเจอกัน
ก็มีการทักทายกันไหว้แล้วทักทายกันปรากฏว่าก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากไปกว่านี้เลยค่ะ
หลังทักทายเสร็จนายสุดเขตเนี่ยลงจากรถถือก้อนหินฟาดเข้าที่เบ้าตาของเขาอย่างแรง
ตอนนั้นกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่
หลังจากนั้นนายสุดเขตก็ขี่รถหนีไป
ไปหาหมอหมอบอกว่าจอประสาทตาฉีกขาดค่ะ
ยืนยันบอกไม่เคยรู้จักเลยกับนายสุดเขต
แต่ว่านายสุดเขตไปให้การกับตำรวจบอกว่าทำไป

ซึ่งผู้บาดเจ็บก็บอกว่า

แค่มาด้วยกันแค่นั้นเอง โอ้โหเนี่ยค่ะเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะนะคะ ทำฝากไปหรือไง ครับ
แม่บอกว่าพอเกิดเหตุตำรวจก็เรียกไปคุย
เรียกค่ารักษาเบื้องต้นหนึ่งแสนบาทแต่ถ้า
ต้องรักษาต่อเนื่องก็ต้องดูแลตามความเป็นจริง แต่ผู้ปกครองของฝั่งนั้นเนี่ยอ้างว่าเขาจะให้ก็ต่อเมื่อมีใบรับรองแพทย์ระบุค่ารักษามา แล้วก็ให้เงินมา หนึ่งหมื่น บาทเป็นค่าเดินทาง

ระหว่างหนึ่งเดือนก็ต้องไปหาหมอไปรักษาพยาบาล
ใช้วิธียืมเงินญาติและคนรู้จัก
ไปรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรำและโรงพยาบาลรามาธิบดี

ล่าสุดนะคะค่าผ่าตัดรักษาจอประสาทตาฉีกขาดและเปลี่ยนเลนตาดำที่โรงพยาบาลรามาธิบดีกว่า หนึ่งพันห้า เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ก็ยังไม่มีเงินจ่าย ก็ใช้วิธีผ่อนจ่ายเอาเดือนละห้าร้อย ห้าร้อย ผ่อนมาสองปีกว่าแล้ว ครับ
ก็ต้องขาดรายได้เพราะว่าต้องปิดร้านเสริมสวยเวลาไปหาหมอทีก็ต้องปิดร้านพาลูกไป

มาร้องสื่อวันนี้อยากจะให้ตำรวจเร่งรัดคดีแล้ววิงวอนขอให้คู่กรณีเห็นใจด้วยค่ะ